มาต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะคะ
สบคเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าการตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเกมการแข่งขันไทยลีก
ไม่ต้องตรวจทุกนัดก่อนโปรแกรมการแข่งขัน
แต่ว่าให้ตรวจก่อนการแข่งขันเล็กแรกและก็เล็กที่สองค่ะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะคะ
ก็กำหนดให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งขันไทยลีกต้องตรวจโควิด สิบ
ทุกครั้งก่อนการแข่งขันสามวัน
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะก็ได้หารือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
จากว่าโปรแกรมมีการแข่งขันที่ถี่ขึ้น
และก็จะใช้ค่าใช้จ่ายในการตรวจด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ได้ยื่นเรื่องไปถึงสบค.
เพื่อขอตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าสำหรับฟุตบอลไทยลีก
เป็นการตรวจหนึ่งครั้งก่อนการกลับมาแข่งขันในช่วงเล็กแรก
และตรวจอีกหนึ่งครั้งก่อนการกลับมาแข่งขันในช่วงเล็กที่สอง
ไม่จำเป็นจะต้องตรวจทุกครั้งก่อนการแข่งขันทุกนัดค่ะ

นะคะณตอนนี้ก็เหลือเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองค่ะ
ไปต่อกันที่คณะกรรมาธิการกีฬาสภาผู้แทนราษฎร
จัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ สิบเก้า
วาระสำคัญก็คือการพิจารณางบประมาณช่วยเหลือนักกีฬาที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แต่ว่ากองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยอ้างค่ะว่า
ไม่สามารถจะเยียวยานักกีฬาต่อผลกระทบโควิด สิบเก้า ได้
จากว่าผิดระเบียบแล้วก็วัตถุประสงค์นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะคณะกรรมาธิการก็ขอให้กกทกลับไปตรวจสอบคนในแวดวงกีฬาที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา

และก็ขอให้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติไปเตรียมเอกสารเกี่ยวกับการบริหารกองทุน

ปิดท้ายกันที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาญชัยสุขสุวรรณ
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬามหาวิทยาลัยรังสิต
ออกมาเปิดเผยค่ะว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
มอบหมายให้มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็ค
เยาวชนชายแล้วก็หญิงชิงชนะเลิศประเทศไทยครั้งประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็วางมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า เอาไว้ด้วย
ก็คือจะให้การแข่งขันนี้เกิดขึ้นเป็นการแข่งขันแบบปิด
จากนี้ก็จะติดตั้งเครื่องสแกนอุณหภูมิอัตโนมัติ
ผ่านช่องทางการเข้าออกของสนามนะคะ
รวมถึงการเว้นระยะห่างให้นักกีฬาอยู่ภายในอาคารได้ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบคน
อีกทั้งผู้ตัดสินค่ะก็จะใช้วิธีกดปุ่มแทนที่การเป่านกหวีดด้วยค่ะ
ในช่วงปลายปีนะคะหลายๆชนิดกีฬาเริ่มมีโปรแกรมกลับมาแข่งขันกันแล้วค่ะ
แต่ว่าการกลับมาแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องแข่งขันบางทีแบบไร้ผู้ชม